มีมากกว่าหนึ่งคันไหมฮะในกล้องวงจรปิดที่เป็นรถ

เขาระงับการใช้ตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วครับ สาม
คนนั่งในรถคันเดียวหรือมีอีกหนึ่งคันที่ประกบไป

เดี๋ยวก็เราร้องทุกข์ดำเนินคดีแล้วนะฮะ นะฮะเป็นแต่ก็เป็น
มันเป็นคดีอาญาเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ก็ต้องว่ากันไปตามวิทยา
เบื้องต้นนี่เราให้ทหารควบคุมตัว

ผมก็ยืนยันนะครับว่ายังไม่มีความผิดทางอาญา

เพราะขณะพาหนีเนี่ยมันยังไม่มีไม่มีหมาย
แต่เจตนาในการที่เป็นคนขับพาพาหนีก่อนที่จะมีการตัดสินเนี่ย

อันนี้ก็เป็นเรื่องวินัยนะครับไม่ใช่เรื่องอาญา
ษสูงสุดมันจะถึงขั้นไหนครับวินัย ก็วินัยไงฮะ วินัย วินัยนี่ขั้นไหนฮะท่าน ไล่ออกให้ ออกก็ ต้องให้ให้ผู้บัญชา

ไปพิจารณานะครับ หลายช่องทาง

ทางธรรมชาติอะ ครับเป็นช่องทางคือไม่ใช่ออกทางด่าน อ่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ทางด่านด่านปิดตั้งแต่หกโมงแล้ว
กับผบชนคนไหน อ๋อ ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยว
ให้เขาสอบให้ละเอียด หลัง

ก็มีแต่กกคอะไรพูดน่ะใครละกคอะไรพูด

พ่อกับคอเลยเหรอ

เขาก็คงรู้จักใครก็ไปฝากคนนี้คนนั้นช่วยกัน

ใครอะไรเหรอใครการเมืองการเมืองที่ไหนคดีอยู่ในคดีในศาล

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่ยังไม่ถึงพรุ่งนี้เลยนะคะ
เอาแค่วันนี้ก่อนนะคะก็มีเรื่องเปิดมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะคะ
สำหรับบรรยากาศการรอตกลงว่าคำพิพากษาที่เกี่ยวข้องกับคุณยิ่งลักษณ์
ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะแต่ว่าข่าวที่เปิดมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์
แล้วก็ตามกันจ้าละวันแล้วก็ทุกตำแหน่งที่อยู่ในระดับบริหารเนี่ยนะคะ
จะต้องตอบทุกคนค่ะก็คือเรื่องของการพาคุณยิ่งลักษณ์หนีนะคะ
แล้วก็ที่นายกตอบล่าสุดก็คือรู้แล้วนะคะมีทีมข่าวรู้แล้ว
เบาะแสคุณยิ่งรักน่ะอยู่ที่ไหนแต่ยังไม่บอกร้อยคำพิพากษาออกก่อนนะคะ
ในขณะที่ท่านศรีวรานะคะก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ตอบคำถามมากที่สุด
ในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือตอบเยอะที่สุดว่าจะเอายังไงนะคะ
ตกลงผิดไม่ผิดนะคะคือคนพุ่งเป้าไปคือวินัยตัดทิ้งเลยค่ะ
คือคนไม่ได้สนใจเอาแค่คำพูดว่าตกลงแล้วผิดหรือไม่ผิดอาญา
ในกรณีพาหนีนะคะไม่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารปลอมเปลือมอะไรไม่เอาเหมือนกันนะคะ
คือคนมาที่จุดเดียวคือจับคำพูดค่ะว่าตกลงแล้วที่รองพบตรบอกเนี่ย
สู้กันทางกฎหมายตีความกันตามกฎหมายหรือแม้กระทั่งแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่เคยมีไว้เนี่ย
ตกลงผิดหรือไม่ผิดแค่นี้เลยค่ะคุณผู้ชมแค่นี้เลยไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นเลยค่ะ
นี่เรื่องคุณยิ่งรักนโยบายเป็นยังไงตกลงกำชับไม่กำชับฟังไม่ฟัง
คนเตือนบริหารแผ่นดินยังไงทำโครงการยังไงลืมไปหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
เอาแค่เรื่องพาคุณยิ่งรักหนีเลยค่ะช่วงนี้แต่พรุ่งนี้เนื้อหาจะกลับมาอีกครั้งสำหรับเรื่องจำนำข้าวนะคะ
วันนี้ เลยมาคุยกัน บิ้วบรรยากาศนิดนึง คู่กันไปคุณผู้ชม
คู่กันไปเรื่องของการพาคุณยิ่งรักหนีคุณยิ่งรักเนี่ยนายกรู้แล้วว่าอยู่ไหนแต่ยังไม่บอกนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้ตัดสินคุณยิ่งรักเนี่ยอ่านแล้วเนี่ยเธอจะยังมีสิทธิ์ที่จะสู้ต่อไหม
ออกมาเป็นบวกเป็นลบเนี่ยมีความหมายอย่างไรค่อยค่ะรอเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อ
แต่ว่าวันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนสองท่านจะคุยกันกับเรานะคะท่านแรกค้าประจำ
เรื่องที่ คนพูดลำบากนิดนึงก็จะมาพูดให้นะคะ รองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาด
คดีอายการสูงสุดนะคะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอีกหนึ่งท่านก็ขาประจำเรื่องปฏิรูปตำรวจค่ะ
เพราะว่าเป็นอดีตรองผู้บังคับการเจรตำรวจด้วยนะคะแล้วเคยทำงานปฏิรูปตำรวจของสภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยนะคะ
พันธบทเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
จะว่าไม่บิ้วก็ไม่ได้เอาต้องยอมรับว่าเรื่องนี้บิ้วข่าวเรื่องจำนำข้าวมาก
โดยที่ไม่ต้องรอด้วยคำพิพากษาผิดไม่ผิด ตอนนี้คนไม่อยากรู้แล้วคุณยิ่งรักผิดไม่ผิด
ไม่อยากรู้เท่ากับว่าตำรวจผิดไม่ผิดใช่ไหมอาจารย์
อยู่ปฏิรูปพอดีไง
คือตอนนี้มันจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วจะเอาเรื่องไหนก่อนถามตำรวจก่อนนะคะ
พาหนีหรือว่ามันมีคำตอบเดียวหรือยังไงคะ?
ปัญหาอยู่ว่าไม่มีใครออกมาพูดมาชี้และฝ่ายตำรวจเนี่ยก็บอกว่าไม่ผิด
แล้วมันจริงหรือไม่อันนี้คือปัญหา
ถ้า การกระทำอย่างนี้ไม่ผิดเนี่ย มันแสดงว่ากฎหมายมีปัญหานะ
คือเดี๋ยวนะคะคือตอนนี้เราคงไม่เถียงกันแล้วล่ะว่าผิดหรือไม่ผิด
คือผิดแน่ แต่ผิดอะไร
อะไรเนี่ยนะฮะ ครับ อ่า เพราะเอางี้นะคะ คือเอาใจคนเอาตามกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์คือมันผิดอยู่แล้ว
แต่แต่แล้วดิฉันจะคุยกับใครนะคะเนี่ยแล้วถ้าตอบเหมือนกันนี่ไม่มีใคร

ว่าคือแต่คนต้องการคำตอบว่าที่ผิดมันผิดถึงกึ๋นของปัญหาของพฤติการหรือเปล่าใช่ไหม

คือตอนนี้ไม่สนใจแล้วเอาแค่นี้พาหนีผิดหรือไม่ผิดอาจารย์ปรเมฆคะ
เอาข้อเท็จจริงนี้ก่อนเอาข้อเท็จจริงว่า
เอาละไอ้ข้อที่จริงในข่าวนี้อันหนึ่งนะ
แต่เรามาสรุปข้อที่จริงมัดข้อที่จริงก่อน
กรณีที่หนึ่งว่าถ้าสมมุติว่า

ออกนอกราชอาณาจักรในความเห็นผมกันนะประเด็นเล็กนะ
ออกนอกราชอาณาจักรเนี่ยก็คือผิดตามพรบคนเข้าเมือง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบเอ็ด
การเข้าออกในราชอาณาจักรหรือนอกเข้าหรือออกในราชอาณาจักรนะครับ
ต้องออกทางช่องทางที่ด่านที่รัฐมนตรีกำหนดตามเวลา
เมื่อกี้ได้ยินท่านนายกไหมด่านมันปิดหมดแล้วหกโมงอะ
ถ้าออกเกินหลังจากหกโมงแล้วก่อนด่านปิดถ้าออกนอกราชอาณาจักรนะ
ผมเอาประเด็นก่อนนี้มัดก่อนเดี๋ยวท่านศรีวราจะมาท้วงผมอีก
ถ้าออกผิดแน่นอนทีนี้มันผิดโทษมันนิดเดียวผิด
ผิดละโทษมันตามมาตราหกสิบสองวรรคสองถ้าเป็นคนไทยออกเนี่ย
ถ้าคุณยิ่งรักออกเนี่ยคุณยิ่งรักจะผิดโทษปรับมันแค่สี่พัน
ทีนี้นายตำรวจสองสามคนนี้ตามที่ว่าเนี่ยนะขับรถพาไปไหม
ผมบอกแล้วคงไม่ได้พาไปช้อปปิ้งหรอกนะพาไปแล้วไม่พากลับ
แล้วถ้าได้ความว่าสนับสนุนเป็นการสนับสนุนให้ออกนอกราช
ก็เป็นความผิดฐานผู้สนับสนุนรับโทษสองในสาม
ในสามก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่าปรับ

แต่ในขณะเดียวกันกฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจน

ระหุโทษ โทษเบาระหุโทษจะปรับไม่เกินหมื่นบาทเนี่ย คือโทษเบา
ก็ผู้สนับสนุนการกระทำความผิดเนี่ยและหูโทษเนี่ยไม่ต้องรับโทษ
แปลว่าอะไรแปลว่าผิด แต่ไม่ต้องรับโทษ
คือต้องดำเนินคดีแล้วก็สั่งไม่ฟ้องไปเพราะไม่ต้องรับโทษ
อะกลับมา ขออนุญาตเถียงแป๊บนะคะ คือเอ่อที่ท่าน อ่าอันนี้อันนี้อันย่อยก่อนนะ
ท่านประวิทย์บอกบอกว่าด่านปิดเอางี้
คือสมมุติคนไทยทั่วไป ออกนอกประเทศ
คือถ้ามันไม่ได้ใช้ด่านมันไม่ต้องเถียงกันแล้วว่ากี่โมงถูกไหมคะ
ไม่ต้องเถียงถ้าใช้ด่านก็ต้องเถียง
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องดูสิคะว่าหกโมงหรือไม่หกโมง

แต่กฎหมายมันเขียนทั้งทั้งเวลาและด่านก็เขียนครอบไว้

ถ้าบอกว่าข้ามคลองเนี่ยนะไม่ต้องพูดเรื่องหกโมง

แต่คือเพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งเรื่องด่านปิดกี่โมง

คือเรื่องผ่านด่านไม่ผ่านด่านตัดทิ้ง

ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ย
การที่คุณยิ่งรักสมมุตินะคะยังอยู่ในประเทศไทย
หรือสมมุติว่าอยู่นอกประเทศแล้ว
มีผลต่อความผิดของตัวคนพาไปไหมคะ
ถ้าไม่ออกนอกประเทศก็ไม่ผิดตามพรบคนเข้าเมือง
แต่อาจจะผิดหนักกว่านั้นเนอะ

มีผลต่อโทษของคนพา
มีทั้งนั้น อ่า แต่ตัวคุณยิ่งรักเดี๋ยวเราค่อยไว้คุยกันเอาเรื่อง

ศรีเวลาก็พูดไงก็บอกกับว่าทางโทรศัพท์เข้ามา
ท่านบอกว่าท่านก็ไม่รู้ว่าออกหรือไม่ออก
เพราะฉะนั้นเราตัดประเด็นคนเข้าเมืองออกก่อนไหม
ตัดก่อนก่อนไหมก็พรบ จะตัดออกก่อนไหมคะ
คัญไหมว่าคุณยิ่งรักจะยังอยู่ประเทศไทยหรือไม่อยู่
หรือเอาพูดกันจริงแล้วเขาจะอยู่เหรอคะประเทศไทยตอนนี้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ว่าเราเราเริ่มต้นใหม่เราเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นตั้งแต่ ขับรถพาไป

ไปให้พ้นจากการไม่ฟังคำพิพากษาไหม
ซึ่งสารปรับสามสิบล้านเป็นการผิดสัญญาประกัน

งั้นไม่เอากฎหมายนี้เนอะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา

หรือว่าข้ามคลองข้ามเขาอะไรไม่เอาแล้วนะ

ว่าไม่ไปฟังคำพิพากษา
แล้วถอยกลับมามีกล้องวงจรปิด
มีรถพาไปมีนายตำรวจพาไป

ซึ่งถ้าการพากลับมาก็คงมาฟังคำพิพากษา

ซึ่งเวลาเวลาถ้าสมมุติให้ท่านวิรุธลองมอง

ก็ไม่มาฟังคำพิพากษา
ไปก่อนวันที่สารนัด

เพราะฉะนั้นเราเอาแค่นี้ใช่ไหมคะ เวลาเราดูดูแค่นี้ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องของกับสายประกันปรับไป นะ ฮะค่าปรับที่ไปวางสาย ค่ะ อืม อืม
คือที่สังคมพูดกันเนี่ยพูดถึงเรื่องคนพา

แล้วเวลานี้ที่มันสังคมเขาตั้งคำถาม
มันไม่ผิดได้ยังไงก็คิดประมาณนั้น

อาวุโสบ้างอะไรบ้างหรือตำรวจบ้าง

ให้ความเห็นแล้วครับ
คนไปอ้างใช่หรือไม่ก็ไม่ทราบนะฮะ

คนละเรื่องกันแล้ว สองร้อยสาม ที่เฉียวๆนะฮะ ครับ

อ้างกฎหมายที่ดิฉันเข้าใจน้อยให้น้อยหน่อยนะคะ

นั่นหมายความว่าสารต้องพิพากษา
หรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิด

ผู้กระทำความผิดเพื่อไม่ต้องให้รับโทษ

โดยช่วยซ่อนเล้นช่วยจำหน่ายช่วยพาไปเสีย

ผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดพาไปเสียเหมือนกัน
ตรงนี้คุณยิ่งรักยังไม่เป็นผู้ต้องผู้กระทำความผิด
ตามคำพิพากษาของศาลท่านศรีเวลาพูดถูก

เลยขั้นตอนของการเป็นผู้ต้องหา

เนี่ยหมายความว่าพาหนี
ธรรมของการสอบสวน

หนีขับรถขับรับรถพาหนีไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยก็คือหนึ่งแปด
จะตั้งเป็นผู้ต้องหาหรือยังเนี่ยไม่เป็นไรแต่รู้ว่ามีการกระทำความผิดแล้วก็ไป
ใช่ไหมแต่หนีประกันศาลต้องไปว่ากันในวิธีพิจารณาความอาญาว่าหนีประกันและผลจะเป็นยังไง
แล้วผู้กระทำความผิดนี่คุณยิ่งรักถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดยังคะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นให้เนี่ยที่เขาพูดกันหนึ่งแปดเก้า
คุณผู้ชมไม่ต้องจำก็ได้ค่ะเดี๋ยวก็จำไม่ได้ค่ะ
อ่านเหมือนกันคือในนี้ที่พูดถึงเนี่ยคือ คนที่เราพูดถึงสามคนเนี่ยนะตำรวจเนี่ยนะคะ
คือช่วยผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหาเอาไว้ก่อน
คุณยิ่งรักเป็นผู้กระทำความผิดยังคะ ยัง
เป็นผู้ต้องหายังคะ เลยแล้ว
พอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วไม่ ต้องหาเพราะมา แล้ว ใช่ ใช่
คือไอ้มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเนี่ย มีอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่งเอาเข้าสู่กระบวนการ
อันที่สองสารตัดสินแล้วหนี แล้วใครไปช่วยพวกนี้ผิด อ่า

เดี๋ยวการช่วยคุณยิ่งรักไม่เข้าข้อนี้

ยังหรือไม่เข้าไม่ไม่เข้าไม่เข้า
แปลว่าหนึ่งแปดเก้าตัดทิ้ง ตรงกันไหมคะท่านวิรุธ ตัดทิ้งไป

คืออ่านเผินมันเหมือนจะใช่นะครับ

ที่มันไม่ใช่เพราะตัวคุณยิ่งรักไม่ใช่ผู้กระทำความผิด

เอ้ยอุตส่าห์อ่านตั้งนานเอาแล้วเอาไหนคะอาจารย์ อ้าว คือตอนนี้
อธิบายให้ฟังว่าหนึ่งแปดเก้าในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
คือการหลบหนีหนึ่งเก้าสองคือการให้ที่พำนัก
เขาจะเขียนเรียงลำดับไงให้ที่พำนับกับคนที่หนี
คนแหกห้องขังหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยเป็นเรื่องของแหกห้องขัง
ใช่ไหมคือคืออย่างนี้วันนี้นักกฎหมายหลายคน
หยิบแค่หนึ่งแปดเก้ามาตราเดียวมันต้องอ่านทั้งแผงหนึ่ง
แล้วมันถึงจะเข้าใจว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นเป็นอย่างไร
ในเมื่อหนึ่งแปดเก้าคุณยิ่งรักไม่เข้าทั้งการเป็นผู้กระทำความผิดและผู้ต้องหา

หมายถึงว่าเนื่องจากคุณยิ่งรักไม่เข้า

ยังคนช่วยคุณยิ่งรักเข้าแต่คุณยิ่งรักไม่เข้า

ทิ้งไปเลยไงแต่ผมบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้มีความผิดทางอาญาใดๆในการหลบหนี
เขาผิดแต่สัญญาประกันกับสารที่เขาไม่มาสารตามกำหนดนัด
ขอพกคุณยิ่งรักไว้บนโต๊ะก่อน เอาเอาสามคนนี้ก่อนเอาตำ

งั้นหนึ่งแปดเก้าสำหรับตำรวจสามคนนี้ทิ้งก่อน

ก็เอาตรงที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เขาทำหน้าที่อะไร
เป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจทำหน้าที่อะไร
ก็อะไรอาจารย์อันนี้ต้องแปลความอยู่เนี่ยไม่กล้าตอบแล้ว

โดยเฉพาะพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามวิอาญา
เขาบอกเลยเป็นผู้รักษาความสงบเรียบร้อยป้องกันปราบปราม

คือคำถามเขาว่าหน้าที่เขาน่ะมันมีอย่างไรหน้าที่เขาก็คือจับกลุ่ม ป้องกันป้องกันและ ปราบปราม
ป้องกันเนี่ยไม่ให้คนกระทำความผิดปราบปรามคือจับกลุ่ม
เอาล่ะทีนี้ถ้าคนไม่มาศาลตามกำหนดนัด ถามว่ามีหน้าที่ไหม
มี นี่ต้องคิดอะไรซับซ้อนไหมเนี่ยอาจารย์
ซับซ้อนแต่ไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้

แปดเก้า ไม่เข้า สองศูนย์สาม ก็ไม่ใช่
มันเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ทั้งสอง
ต้องไปดูประมวลกฎหมายวิธีความอาญาด้วย

มาตราหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ

ได้ค่ะขึ้นค่ะเดี๋ยวขึ้นให้เลยเพราะที่ฉันก็จำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวอ่านพร้อมกันค่ะคุณผู้ชม

ถ้าสามคนตำรวจสามคนจะผิดน่าจะเข้าข้อนี้

แต่เป็นวิธีปฏิบัติ ของเจ้าพนักงาน ใช่เออ

ไม่ใช่บทกำหนดโทษแต่เป็นวิธีเป็นวิธีปฏิบัติ
ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของผู้ที่เป็นเจ้าพนักงาน

คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยบอกว่าตำรวจต้องทำอะไรใช่ไหมคะ?

ทั้งตำรวจและฝ่ายปกครองที่รู้เห็นนะ

ก็คือเมื่อผู้ต้องหาหรือจำเลยหนีหรือจะหลบหนี
ให้พนักงานซึ่งเรากำลังพูดถึงตำรวจเนี่ยใช่ไหมคะ

ซึ่งอันนี้ต้องมาดูอีกไหมคะว่าคุณยิ่งรักเป็นผู้ต้องหาหรือ

จะหลบหนีหรือหลบหนีหรือจะหลบหนี
พนักงานฝ่ายปกครองตำรวจจับ

และปฏิบัติหน้าที่ไหมคำตอบอยู่ตรงนั้นน่ะ

อาจารย์คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดที่ท่านวิรุธบอกเนี่ยนะคะ
คือคุณยิ่งรักอยู่ในฐานะจำเลย
ส่วนตำรวจเนี่ยก็คือพูดง่ายคือเป็นพนักงานที่ว่านี้แหละว่า
ถ้าจำเลยจะหนีหรือหนี

ผิดผิดอะไร เอาเดี๋ยวต้องอ่านต่อผิดอะไรอาจารย์
ไม่ก็มันผิดอะไรหรือผิดหน้าที่ใช่ไหมอ่าใช่

หน่อย ยาวนะ อะลองดู เออเห็นไหม

ซึ่งให้ให้อ่านตรงนี้ให้เนี้ยตรงนี้ไหมคะ

หรือจะหลบหนีให้พนักงานฝ่ายปกครอง

มีอำนาจจับผู้ต้องหาหรือจำเลยนั้นได้
ในกรณีที่บุคคลซึ่งทำสัญญาประกันหรือ

ในประกันก็จับได้ตำรวจก็จับได้

นี่ฉันอ่านจบไหมคะท่านจะสรุปว่าอะไรคะ
ก็คือนี่หน้าที่ของคนที่เป็นตำรวจ

ปัญหาอยู่ว่าข้อได้จริงเนี่ยตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ย
เห็นพฤติกรรมหนีหรือจะหลบหนีหรือไม่

เดี๋ยวคือมันจะต้องซับซ้อนขนาดว่า
พฤติกรรมแบบนี้เรียกหนีหรือจะหลบหนีไหม

คือพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

ทีนี้วิอาญามาตรานี้ที่ท่านพูดถึงเนี่ย

ตำรวจต้องจับไม่ว่าคุณจะ

ถ้าเมื่อคุณไม่จับมันจะวิ่งไปหา

ถ้าพูดสรุปตรงก็คือร้อยห้าเจ็ด

อันนั้นนึกออกที่ใช้กันบ่อยเวลาพูดถึง

ดิฉันไม่รู้ดิฉันแค่ถามจากตัวอักษรว่า
มันต้องตีความไหมว่ารักษณะแบบนี้

และการที่พาไปชายแดนซึ่งไม่รู้ออกไปหรือเปล่า

คือต้องตีความไหมว่าอ้าวนี่หนียัง จะหนีหรือเปล่า ไม่ต้องตีหรอก ข้อเท็จจริงผมว่าดูข้อเท็จจริง
ตนาพาไปทำอะไร คำถามเนี่ยพาไปทำอะไร คือในการดำเนินคดีเรามีตรรกะของเรานะ พาไปทำอะไรพาแล้ว

เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเล่นลิ้นกันแล้วเรื่องว่าหนีหรือจะหลบหนีนะ
เข้าแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างนี้ถ้าสมมติจะบอกว่าถ้าเราจะเอาที่อยู่ในข่าวเนี่ย หนึ่งแปดเก้าเนี่ยตัดทิ้งไปได้ เข้าแล้ว ครับ
แต่ถ้าบอกว่าที่ชัดเจนเลยคือหนึ่งหนึ่งเจ็ด ดิฉัน ครับ หนึ่งสตาร์ทด้วยหนึ่งหนึ่งเจ็ดตามหน้าที่ แล้วไปจบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดในประมวลกฎหมาย อาญาครับ อ่า เรื่อง ละเว้น อ่า
เหมือนรายการจะจบเร็วแต่ยังก่อน ยังแปะเรื่องคุณยิ่งรักไว้ก่อน
แล้วก็ที่สำคัญนะคะมีการพูดถึงเรื่องอะไรหนีประกันศาลอะไร วางประกัน แล้วก็ อ่าแล้วก็เรื่องอะไรแนวทางคำพิพากษาศาลฎีกาเคย มีไว้ของปีสามเก้าหนีประกันนั้นปรับไปแล้วศาลก็ปรับไป อะเดี๋ยวเราคุย
เดี๋ยวเอาให้จบเลยค่ะคุณผู้ชมเอาให้จบเพราะวันนี้ต้องจบเพราะพรุ่งนี้มีอีกเรื่องใหญ่กว่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงแล้วมีคำให้สัมภาษณ์ผ่านในสื่อเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าโทรทัศน์หรือใดๆก็แล้วแต่
แล้วก็มีการอ้างถึงคำพิพากษาศาลฎีกาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อันนี้มาทางนี้เนาะอาจารย์ ว่า ตกลงในเนี้ยที่เขาพูดกันถึงปีสามเก้าสามเก้าก็คือหนึ่งแปด อืม เยอะแยะ ครับ
ก็คือว่ามีการกระทำความผิดแล้วไปช่วยเหลือผู้กระทำผู้กระทำผู้ต้องหาต้องหามีการกระทำความผิดและมีคนเป็นผู้ต้องหา
แล้วก็ไปช่วยผู้ต้องหาไม่ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคือเริ่มต้นตั้งแต่การสอบสวนการฟ้องร้องในการดำเนินคดี ค่ะ
นั่นคือผู้ต้องหาส่วนอันที่สอง หนึ่งแปดเก้ามันจะเขียนไว้ชัดเลยว่าผู้ใดช่วยเหลือผู้ซึ่งกระทำความผิด
คำว่ากระทำความผิดเนี่ย ก็คือ ศาลต้อง พิพากษา นะพิพากษาแล้วก็ พาหนี ไม่มารับโทษ ตัดสินแล้วค่ะ อ่า
เหมือนยกตัวอย่างขออนุญาต เจ้าพ่อคนดังภาคตะวันออกเจ้าพ่อคนดังปากน้ำ
อันนี้คนพาเนี่ยจะผิดตามมาตรา

เพราะฉะนั้นแนวคำพิพากษาสารดีกาที่ยกกันขึ้นมา

ไม่เอาอ่านอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจ
ผมบอกแล้วบางทีอ่านแล้วก็จินตนาการมโนเอาเอง

มาเรื่องต่อไปที่มีคนพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่า
ก็อยู่ระหว่างที่สารให้ประกันตัวใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้มันมีผลต่อการผิดไหม
ตัวเขาและคนพาเขาหนี

ของไอ้ที่เขาไม่มาสารเนี่ย
ก็ผิดสัญญาประกันไปแล้วสารก็สั่งลิฟต์หลักประกัน

เกี่ยวกับเรื่องกล้องวงจรปิดว่าใครพาหนีเปลี่ยนรถกี่คัน

ผิดตั้งแต่ไม่มาซึ่ง เราไม่อยากจะพูดว่าโทษ
แต่พูดว่าผิดสัญญาประกัน
ผิดสัญญาประกันเหมือนเหมือนทางแพ่ง
ผิดสัญญากับศาลตกลงกับศาลว่า

ฉันถ้าฉันไม่มาฉันยอมให้สารปรับสามสิบล้าน

ซึ่งก็คือรวมถึงเรื่องของสารห้ามออกนอกประเทศ
สมมุติถ้าคุณยิ่งรักออกนอกประเทศมีหลักฐานจริงเนี่ย

คือนั่นเป็นเงื่อนไขว่าห้ามออกนอกประเทศนะ

เขาเรียกถ้าภาษากฎหมายคือจับกลุ่ม
จับกลุ่มในที่นี้เนี่ยมันมีสองแบบ
จับกลุ่มจริงคือเอาไปคุมขัง
กับจับกลุ่มคืออยู่ในถูกจำกัดการเคลื่อนไหว

สารเขาอาจจะสั่งให้คุณอยู่แต่จังหวัดนี้ยังได้เลย

คืออันนี้เขาอยู่ในระหว่างการควบคุมของศาล
แต่สารผ่อนปลนให้ออกมาเคลื่อนไหว

เพราะว่าคดีมันอาจจะล่าช้า

ทีนี้ถ้าไม่มาสารตามกำหนดนัด

ออกหมายจับมาเพื่อฟังคำพิพากษา
ไม่ใช่ออกหมายจับมาเพื่อรับโทษ
มันจึงไม่เข้าร้อยแปดสิบเก้าไงร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยต้องให้ที่ให้
ต้องไม่ต้องโทษไม่ต้องให้โทษ

ผิด หนีศาล อ่าผิดสัญญาประกัน หนี หนีศาลหนีศาลผิดสัญญาประกัน

จบไปตั้งแต่วัน ที่ไม่มา ฟังคำพิพากษา จบ จบจบ
และไม่ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะอยู่ในประเทศไทย
หรือออกนอกประเทศตามที่สารห้าม
ก็ไม่มีผล เพราะถูก ลิฟต์เงินประกันไป ไม่มีผลแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่ไม่มาฟังคำพิพากษา

แล้วหมายจับคุณยิ่งรักที่ออกอาจารย์ถ้าผิดรีบค้าน
ถ้าจับมาเนี่ยก็คือจับมาฟังคำพิพากษา เพื่อฟังคำพิพากษา
ละเมิดอำนาจศาลหนีศาลหรือ ไม่ใช่ละเมิดไม่ใช่ละเมิดผิดสัญญาประกัน

ไม่ได้มีลูกต่อเนื่องไปถึงกฎหมายอาญา

กฎหมายวิธีพิจารณาเรียนใช้คำไม่ถูก

คือผิดโดนลิฟต์เงินจบจบแค่นั้น
แล้วก็มาโยงหน้าที่อย่างที่ท่านรุษว่านี่ไง แต่ตำรวจต้องจับ ค่ะ
ถ้าใครเป็นนายประกันก็จับได้โดยไม่ต้องใช้ตำรวจก็ได้
ถ้าผมเป็นนายประกันคุณยิ่งรักเนี่ยนะผมก็จับคุณยิ่งรักได้

ในประกันคือคนที่ไปสัญญาสมมุติว่าผมไปสัญญาว่า
ผมจะเอานายกอซึ่งเป็นจำเลยมาสารทุกนัด
ถ้านายกอไม่มาสารให้สารปรับผม

อันนี้ผมเป็นนายประกันแล้วถ้านายกอหลบหนีเนี่ย
ผมมีอำนาจจับเองได้
เป็นอำนาจของราศดรผู้ประกันจับ

ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านวิรุธบอกไว้นะคะ

ประมวลกฎหมายวิธีวิอาญาเอาง่าย

ที่ให้ดิฉันอ่านนะคะว่าอันนี้เข้าพออันนี้เข้าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
คือเป็นตำรวจแล้วไม่จับคุณยิ่งรัก อันนี้ไม่มีโทษนะ
กำลังจะบอกว่ามันต้องโยงไปที่หนึ่งห้าเจ็ด ว่าหน้าที่
ที่เราชอบบอกว่าเนี่ยข้าราชการละเว้นเนี่ย
พอไปหนึ่งห้าเจ็ดปุ๊บมีผลยังไงกับสามคนนี้คะ
อันนั้นมันมีโทษไงฮะหนึ่งห้าเจ็ดมันมีบทโทษอยู่
นะฮะจำคุกถึงสิบปี ถูกไหมครับหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นวิธีปฏิบัติ ก็เหมือนการตรวจค้นจับกุมการปฏิบัติให้เอ่อ ค่ะ
ถูกต้องตามกฎหมายแต่ไม่ได้ปฏิบัติแต่ถ้าอันนี้ถ้าไม่เป็นเจ้าพนักงานเขาไม่มีโทษนะ
อันนี้เขาเป็นเจ้าพนักงานไงครับมันก็จะไปเข้าไม่ปฏิบัติ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดไม่มีโทษระบุไว้ แต่เป็นวิธี ไม่มีโทษ เป็นหน้าที่กำหนดหน้าที่
แต่เมื่อไม่ทำตามนี้ก็ไปรับโทษตามหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมคะหนึ่งห้าเจ็ดจะกำหนดเอาไว้
ทีนี้คำถามก็คือว่าไม่ว่าข่าวออกมาเป็นอย่างไรนะคะว่ารับไม่รับ
รู้ไม่รู้แค่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่แต่เวลาเอาหนึ่งห้าเจ็ดไปจับเนี่ยนะคะ
หรือว่าไปสู้กันจริงแล้วเนี่ยอาจจะหลุดได้อีกไหมคะ?
ก็ต้องพิสูจน์ข้อได้จริงตามว่าเข้าตามหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือไม่
รู้ไหมว่าจะหนีจะหลบหนี รู้ไหมล่ะครับตามข้อเท็จจริงเนี่ย
รู้ไหมล่ะฮะ เท่าที่ทราบก็รับใช่ไหมฮะ
ว่าเอาไปส่งอืมซึ่งซึ่งคนที่คนที่อยู่ในข่าวตอนนี้
มีสามคนนะคะตำรวจแล้วเขาสงสัยบวกบวกไปอีก
ยศใหญ่ยศโตเกษียณแล้วอะไรเนี่ยนะคะอันนี้ยังไงคะ
อาจจะเป็นผู้สนับสนุน อาจจะ ก็ไปว่ากันอีก ซึ่งซึ่งสมมติสมมติ
ถ้ามีตามข่าวถ้ามีตามข่าวสมมุติถ้ามีตามข่าวแล้ว
เกษียณแล้วเข้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วไปหนึ่งห้าเจ็ด
ไม่น่าจะเข้าไม่น่าจะเข้าแล้ว
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานแล้ว คืออย่างนี้ ตอนนี้นะ
เราไม่เราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะเอาแค่นั้นกันนะ
แต่แต่สมมุติว่าเขารู้และเขาตั้งใจจะพาหนี โดยมีอดีตที่คุณจอมขวัญถามเนี่ย
อดีต ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นตำรวจสมมุตินะเป็นผู้บอกให้ทำ
อันนั้นเขาจะกลายเป็นผู้สนับสนุนมีโทษเหมือนกันเพราะเขาไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน
ความผิดตามร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยคนที่กระทำได้ต้องเป็นเจ้าพนักงาน
คนที่ไม่ใช่เป็นเจ้าพนักงานคือผู้สนับสนุนผิดเหมือนกัน แล้วผู้สนับสนุนจะไปผิด
สนับสนุนให้มีการกระทำความผิดในการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามร้อยห้าเจ็ดไง
สนับสนุนเจ้าพนักงาน ก็จะก็จะยังเข้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็แล้วไปหนึ่งห้าเจ็ดไหม ใช่
ไป แต่เป็นผู้สนับสนุนรับโทษตาม หกสิบสาม หรือถ้าเขาเป็นผู้จ้างวานใช้ก็อีกประเด็นหนึ่งเหมือนกัน
จ้างวานใช้ผิดไหมคะผิดผิดเข้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วไปหนึ่งห้าเจ็ดไหม
ใช้ให้เขาละเว้นไง คือสามคนนั้นอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หน้าที่เขาหนึ่งหนึ่งเจ็ดแต่ว่ากลายเป็นการเป็นละเว้น
การไปใช้ให้เขาละเว้นต้องใช้ไม่ได้ใช้หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ใช้ให้เขาละเว้นตามร้อยห้าสิบเจ็ด หรือสนับสนุนร้อยห้าสิบเจ็ดเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ถ้าเราบอกว่าตำรวจสามคนในข่าวอืม
ผิดตามหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วไปรับโทษตามหนึ่งห้าเจ็ด
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะสั่งจ้างวานอยู่เบื้องหลัง
เกษียณแล้วใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเกี่ยวข้อง
ก็จะคู่กันไปเป็นแพ็คแบบนี้คือหนึ่งหนึ่งเจ็ด
แล้วก็ไปรับโทษหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน พักก่อนพักก่อนโอ้ ถูกต้อง

เอาทั้งเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณยิ่งรักยังไงไหม
หรือพรุ่งนี้มีผลอะไรไหมสักครู่ค่ะ
กลับมาต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าถ้าเอาตามที่ทั้งสองท่านให้ความเห็นในถามตรงๆนะ ครับ
ก็คือถ้าจะผิดจะไปผิดที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด
แล้วจะโยงไปหนึ่งห้าเจ็ดตามลำดับ
หนึ่งห้าเจ็ดที่คุ้นเคยกันนะคะทีนี้ค่ะเออเอาอย่างนี้เรียนถามแบบตรงเลยนะคะ
คือ มันบิดได้อีกไหม จะบิดได้อีกไหมคะถ้าไม่รู้จะบิดได้อีกไหม

จะไปสอบว่าเข้ารักษณะแบบรู้ไม่รู้แค่ไหน

เรื่องประเด็นว่าหนีเนี่ยพาหนีเนี่ยนิ่งแล้ว

แต่เท่าที่เป็นข่าวมานี่ก็จะนิ่งแล้วเพราะว่าเพียงแต่ว่าอ่า
พอมาหนึ่งเอ้ยหนึ่งแปดเก้าก็ไม่ใช่สองศูนย์สามก็ไม่ใช่ก็ต้องเอาไอ้ข้อเท็จจริงที่ว่านิ่งเนี่ยมาพิจารณาตามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย คือตอนนี้คณะคณะคณะที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นตำรวจเองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เวลาตรวจสอบเรื่องนี้ของตำรวจทำก็ก็เป็นตำรวจถูกแล้วใช่ไหมคะ

ความจริงปปชจะเริ่มเองก็ได้นะครับ
เพราะว่าพอเป็นหนึ่งห้าเจ็ดปุ๊บก็เป็นหน้าที่ปปชแล้ว นะฮะ

ถ้ามาแจ้งหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็อาจจะสอบพอมันเข้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด

ปปชเข้ามาเริ่มต้นขั้นหนึ่งเองก็ได้เหรอคะ?

แต่อันนี้คงไม่แล้วแหละเพราะว่าเริ่มที่ตำรวจแล้วนี่
ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าสุดท้ายจะส่งไปที่ปปชก็ตาม

ทีนี้กลับมาที่เรื่องคุณยิ่งรักที่แปะเอาไว้ก่อน
คุณยิ่งรักเนี่ยมีเดี๋ยวนะคะ
คือเราคุยกันวันนี้เขาจะอ่านคำพิพากษาพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ

ลักษณะพฤติการแบบนี้ที่มองว่าหนีเนี่ยนะคะ
คุณยิ่งรักจะถูกบวกความผิดจากการหนีวันที่สารนัดเดือนที่แล้วไหมคะ

คือบอกว่าไอ้การหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาสารไม่มีโทษ
มันไม่มีโทษไม่มีความผิดอะไรเลย คือการไม่
เพราะว่าตอนนั้นที่เราคุยกันคือไม่มาฟังแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหนประเทศไทยไหมหรือออกไปแล้วนะคะ
ไม่รู้แต่อันนี้ถ้าดูจากข่าวนี้เนี่ยคือเหมือนไปแล้ว
คำถามคือถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่แค่ไม่มาฟังคำพิพากษาแต่ไปแล้ว
ถ้าไปแล้วก็คนเข้าเมือง

คือจะแบบไม่ได้ดูยิ่งใหญ่กว่าเดิม

ไม่ได้ดูแบบโหผิดยิ่งใหญ่กว่าเดิมหนีแล้วจะเตรียมลีภัย

นั้นตัวตัวตัวอดีตท่านนายก

เอาใหม่พรุ่งนี้ ขอแถมนิดนึง

พรุ่งนี้เนี่ยนะคะคุณยิ่งรักมาไม่มาไม่มีผล

พรุ่งนี้ถ้าสารอ่านแล้วเป็นลบกับคุณยิ่งรัก

เป็นลบคุณยิ่งรักคือสมมุติว่าโทษมีสารลงโทษใช่ไหมครับ
คุณยิ่งรักก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ภายในสามสิบวัน
แต่ต้องมาแสดงตัวต่อสารในการยื่นอุทธรณ์

พรุ่งนี้สมมุติตัดสินว่าผิด

ตอนที่มาแสดงตัวอุทธรณ์เนี่ยจับไหม

ถ้าจำคุกศาลก็ออกหมาย

หมายจับใหม่เพื่อเอาตัวมาบังคับโทษนะ
ตอนนี้มันจะไปหนึ่งแปดเก้าถ้าใครช่วย

สมมุติคุณยิ่งรักสารอ่านแล้วนะคะ
คุณยิ่งรักมาเพื่อที่จะบอกว่าตัวเองจะอุทธรณ์

ถ้าจะอุทธรณ์คุณยิ่งรักต้องมาให้เห็นหน้าเห็นตากัน
ซึ่งในระหว่างนี้ไม่มีโทษใดใช่ไหม?
มันก็จะอาจจะมีหมายจับที่หลบหนีไหม

พออ่านปุ๊บสารก็ต้องบังคับคดี

ออกหมายขังไม่ได้เพราะฟังว่าจำเลยหลบหนี

อันนี้หมายเนี่ยหมายจับเนี่ยจะมีความสำคัญ
หมายจับอันแรกนะจับมาเพื่อฟัง
หมายจับอันที่สองเนี่ยจับมาเพื่อบังคับโทษ

ว่าถ้ามายื่นยื่นอุทธรณ์ปั๊บศาลก็ต้องจับ

ต้องจับเนี่ยคือหมายถึงที่ที่หนีออกนอกประเทศเหรอ?

เหมือน กับคดีอื่นเนี่ยนะ เขา อ๋ อค่ะ

ให้ไปจับตัวจำเลยมาบังคับโทษ

โดยที่สารที่บอกว่าสารท่านใช้ดุลพินิษฐ์เนี่ยก็คือดุลพินิษฐ์บังคับโทษตามคำพิพากษาที่ออก

ซึ่งคงจะเข้าคุกเลยแม้ว่าจะอุทธรณ์ถูกไหมคะ

และถึงแม้ว่าระหว่างที่อุทธรณ์จะขอประกันตัวก็อยู่ที่ดุลพินิจศาลอีก

ซึ่งก็คงไม่ได้แล้วแหละเพราะพฤติการที่ผ่านมาไม่น่าให้แล้วถูกไหม

การมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น

พิพากษาพรุ่งนี้สมมุติหลุด

ยกฟ้องหมายจับก็สิ้นผล

แล้วคุณยิ่งรักเข้ามาประเทศไทยต้องมาแสดงตัวอีกไหมคะ?

อาจจะไม่ต้องแสดงไง ก็มาเลย

แล้วจะผิดกฎหมายคนเข้าเมืองไหมคะ?

ในกรณีถ้าตอนนี้อยู่ต่างประเทศ

แล้วกลับเข้ามาก็จะโดนแค่กฎหมายคนเข้าเมือง ซึ่งกฎหมายคนเข้าเมืองโดนเยอะไหมอาจารย์คะ ครับ อ่า สี่พัน ค่าปรับ ไม่มีแต่ต้องเข้าใจอีกนะคำถามที่สองคือ อัยการท่านอัยการเจ้าของเรื่อง ไม่มีไม่มีโทษจำคุก
คนนี้ พี่ยักษ์มั้งผมจำพี่สุรศักดิ์

เพราะเกรงว่าเมื่ออุทธรณ์แล้วจะไม่ได้ตัวมา

ที่เราพูดถึงเราเอาเฉพาะฝั่งคุณยิ่งรัก

แต่อย่าลืมว่ายังไม่ได้ดูฝั่งอายการเจ้าของเรื่องเขา

นายกท่านมาแล้วท่านอายการบอกท่าน
กำลังจะเขียนอุทธรณ์และถ้าเขียนอุทธรณ์

ควบคุมตัวไว้ก่อนเพราะปกตินี่นะครับศาลชั้นต้นหรือศาลไหนก็ตามเวลาเขาตัดสินนะ
ยกฟ้องจำเลยแต่ให้ขังจำเลยไว้ระหว่างอุทธรณ์ก็มี
เพราะนั่นจำเลยปรากฏตัวต่อสาร
แต่ถ้าจำเลยไม่ปรากฏตัวต่อสารเนี่ย
นะครับไม่ปรากฏตัวต่อสารยกฟ้องแล้วมีการแถลงว่าจะ
สารก็อาจจะควบคุมอำนาจศาลทั้งนั้นนะครับ
อ่าทีนี้ค่ะนุ้ยรุษค่ะ
ตำรวจต้องทำตัวยังไง ตอนนี้คดีนี้
ไม่ได้พูดถึงคดีจำนำข้าวนะแต่เนี่ย
จะเข้าจะออกมาตอนไหนมาตอนอุทธรณ์หลุด
เนี่ยคือ นัวนัวกันอยู่สามสิบวันนี้ตำรวจต้องยังไงคะ โอ้ยุ่งกันหมดเลย
แล้วเพราะว่ามันมีเรื่องนี้ก่อนด้วยมันมีเรื่องนี้ก่อนอ่านคำพิพากษาด้วย

อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องของตำรวจนะฮะ
เรื่องของคุณยิ่งรักก็เข้าสู่กระบวนการนะฮะจะมาไม่มาก็นั่นแหละ
ถ้า ไม่มาก็ต้องออกหมายบังคับนะฮะในการจับนะครับ
แต่ในเรื่องที่เราคุยกันในเรื่องของตำรวจนะฮะ
อันนี้มันก็ยังคงอยู่เพราะมันเป็นความผิดไปแล้ว
แล้วในส่วนของเนี่ยช่วงพอพรุ่งนี้อ่านใช่ไหมคะ
ในช่วงสามสิบวันไม่รู้โจทย์หรือจำเลยจะอุทธรณ์เนี่ยนะคะ
คือในจังหวะนี้คุณยิ่งรักจะมาให้เห็นไม่มาให้เห็นเนี่ย

แค่นั้นไม่ต้องไม่ต้องเข้มงวดกว่าเดิม

แค่นั้น ในวงการตำรวจคุยกันว่าไงบ้างคะ

อันนี้ไม่ได้อาจจะไม่มีใครทราบนะฮะ
ก็ไปมองว่าไอ้หนึ่งแปดเก้ามันก็ไม่เข้า

คือ คนส่วนใหญ่หากฎหมายไม่เจอนะ

การกระทำแบบนี้นะครับหาไม่เจอนะฮะ
แต่อันนี้มันเป็นอาจจะเป็นเคสใหม่ก็ได้นะครับ

ไม่เคยเจอที่ว่ามีนายตำรวจเกี่ยวข้อง
ผู้ต้องหาจำเลยที่หลบหนีประกันมีบ่อย

มันไม่ค่อยเจอเจอแต่ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องญาติ
พาหนีผู้มีอิทธิพลพาหนี อย่างนั้นมันมี
ก็เหมือนน้องเปรี้ยวมีคนพาหนี

อะไรเงี้ยมันก็มีแต่มันไม่ใช่คนไทยมันก็อีกเรื่องหนึ่งไง ใช่ไหม ครับ สุดท้ายปิดท้ายที่อาจารย์ปรเมศค่ะ เท่าที่อาจารย์ฟังท่านศิวราให้สัมภาษณ์มา กับวันนี้ที่ช่วยกันวิเคราะห์เนี่ยนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ไม่ค่อยมี ครับ
ไม่มีเลยมั้งหนึ่งหนึ่งเจ็ดที่ ไม่มีใครพูดถึง
ท่านวิรุธหยิบขึ้นมาเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านมองมองละเอียดกว่าผมด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจับด้วยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยจะชัดเลยถูกไหมคะ
จะไม่ได้เป็นข้อต่อไม่ใช่เป็นข้อถกเถียงกันอีกแล้ว

คือเอาอย่างนี้วันนี้อาจารย์ยี่สิบวิสุดท้าย
ถ้าสมมุติกำลังการสอบสวนเขามีการรับว่าเขาพาหนีจริงนะ
มันต้องเข้านี้เลยเข้าหนึ่งห้าเจ็ดก่อนเลย จบ

ไม่ได้ให้ฟันทงแต่หมายถึงจบหมดเวลา

มีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนสำหรับการเมืองไทย